ส่วนฟุตซอลโลก สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่โคลัมเบีย
นักเตะทีมชาติไทยจะประเดิมสนามนัดแรกเจอกับรัสเซีย

คุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

การซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามโคริโซอีวาน
เบเดดุสของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก่อนลงสนามเกมนัดแรกในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพัน

ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้
เวลา หกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ความพร้อมของทีมชาติไทยในเกมนี้
มิเกลโรดริโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ได้เน้นการซ้อมตั้งรับและสวนกลับ

ทั้งนี้กุนซือทีมชาติไทยยอมรับว่า
ศักยภาพเป็นรองทีมชาติรัสเซีย
แต่อย่างไรก็ตามหากทุกคนเล่นได้ตามแท็กติกที่วางไว้
ทีมไทยก็จะสามารถเก็บแต้มจากเกมนี้ได้เช่นกัน
ขณะที่กฤษดาวงแก้วกัปตันทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็เชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยเป็นรองแค่อันดับโลก
แต่ในสนามหัวจิตหัวใจจะไม่เป็นรอง

แต่ก็หวังว่าเกมนี้ไทยจะสู้อย่างเต็มที่เช่นกัน
พวกเราด้วย มาในครั้งนี้ครับคือฟุตซอลโลกก็คื
พวกเราเต็มร้อยอยู่แล้วครับคือเราเล่นในคัดเอเชียมา
ไม่ใช่มาได้มาเล่นฟุตซอลโลกเพื่อมาเล่นให้จบแมตช์แล้วเพื่อกลับไป
เราก็อยากทำผลงานแม้อันดับเราจะเป็นรองรัสเซีย
แต่เราอยู่ในสนามเราไม่เป็นรองรัสเซีย

ขณะที่หมีขาวรัสเซียทีมอันดับสามของโลก

ภายใต้การคุมทัพของเซอร์เกสโคโลวิช
ที่ขนสตาร์ดังชาวบราซิลโอนสัญชาติมาเล่น
ทั้งโรบินโญ ลูมุลโล และเอเดลีมา
ดาวซัลโวสูงสุดฟุตซอลโลกปี

ก็พร้อมลงสนามนัดนี้อย่างครบครัน
โดยเซอร์เกย์โซโคโลวิชก็มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถ

แต่กำชับลูกทีมของเขาจะไม่ประมาท
ในการพบกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอน
เพราะถือว่าทีมชาติไทยไม่ใช่ไม้
ที่จะต้องให้ลูกทีมจับตาเป็นพิเศษ

ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติรัสเซียนะครับ

เอาชนะทีมชาติไทยได้ทั้งสองครั้งนะครับ
แต่ครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยก็หวังอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะเก็บแต้มให้ได้ในการประเดิมสนามนัดแรกนะครับ

รายงานจากประเทศโคลอมเบียครับ